ล่าสุดต้องบอกว่าชัยภูมิน่าเป็นห่วงมากวิกฤตเหลือเกิน
เพราะว่าน้ำท่วมถึงเอวแล้วนะ ถึงเอวแล้วนะ อุ้ยนี่เลยเหรอ
ส่วนราชการน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะโรงพยาบาลอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรา

ตอนนี้วิกฤตขนาดไหนติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดจากชัยภูมิครับ เชิญครับ

น้ำที่ตัวเมืองชายภูมิในวันนี้ต้องบอกว่าเรียกว่าได้น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าถึงแม้ตลอดทั้งวันของวันนี้ฝนจะยังคงไม่ตกแต่แดดคงออกตลอดนะครับแต่ระดับ
น้ำในพื้นที่นั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจสำคัญสำคัญในตัวเมืองชัยภูมินั้นได้รับผลกระทบเสียหายภาพสดๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นี่คือด้านหน้าของโรงพยาบาลชัยภูมินะครับตอนนี้บริเวณด้านในนั้นน้ำยังไม่ท่วม
แต่ด้านนอกนั้นน้ำท่วมสูงครึ่งตัวผมไปแล้วซึ่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเซนติเมตรที่ยังคงท่วมสูงอยู่
โดยทางโรงพยาบาลนั้นได้นำเอาแผงเหล็กมากั้นไว้รวมไปถึงกระสอบทรายเพื่อที่จะไม่ให้น้ำจากด้านนอกไหลเข้าไปด้านใน
ซึ่งตอนนี้มีการวางแผนวางนั่งร้านเหล็กแบบนี้คุณผู้ชมครับจะทำเป็นสะพานเพื่อเชื่อมไปยัง
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะสัญจรเข้าไปในโรงพยาบาล
ก่อนอื่นผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพณขณะนี้คือบริเวณสถานการณ์จริงที่ด้านหน้าของโรงพยาบาลชัยภูมิ
คนป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือจะต้องถูกนำส่งโดยเรือขี่เข้ามาทางด้านหน้าของถนนบรรณาการ
ซึ่งเป็นประตูทางเข้าหลักของโรงพยาบาลก่อนที่จะเข้าไปรักษาโดยมีเรือกู้ภัยของมูลนิธิที่เป็นอาสาสมัครเข้ามาช่วยเหลือ
เพื่อนำส่งไปยังภายในโรงพยาบาลโดยจะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมารับที่ประตูข้าง
ซึ่งระดับน้ำที่หน้าโรงพยาบาลนั้นสูงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร และมีระดับนี้ทรงตัวมาตลอดตั้งแต่เมื่อคืน
น้ำยังคงไม่ลดนะครับทำให้ทั้งคนป่วยและเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมครับตลอดเส้นของด้านหน้าของโรงพยาบาลชายภูมินั้นคือถนนบรรณาการ
ตรงนี้ผ่านทั้งโรงพยาบาลจวนผู้ว่าสารกลางจังหวัดโรงเรียนชายภูมิภักดีชุมพล
ยาวเป็นถึงอนุสวรีเจ้าพ่อพญาแลตลอดทั้งเส้นรถคันเล็กนั้นไม่สามารถขับผ่านได้เลย
ต้องอาศัยรถยกสูงจากหน่วยงานเข้ามาเท่านั้นโดยประตูด้านหน้าของโรงพยาบาลทั้งสามประตู
วันนี้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพาผมไปดูนะครับว่ามีการนำกระสอบทรายมากั้นประตูทางเข้าและออกไว้ทั้งสามประตู
เพื่อไม่ให้น้ำจากด้านหน้าของโรงพยาบาลไหลเข้ามาท่วมด้านในโดยมีการจัดระบบรับส่งคนป่วยใหม่
ให้รถยกสูงไปรับคนป่วยจากรอบนอกตัวเมืองตามจุดต่างและขับรถลุยน้ำเข้ามาด้านในของโรงพยาบาล
รองพอโรงพยาบาลบอกนะครับว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลต้องดูแลคนป่วยประมาณหกร้อยเตียง
ซึ่งได้เตรียมแผนรองรับในการดูแลทั้งเสื้อผ้าข้าวปลาอาหารที่มีการสต๊อกของไว้ก่อนหน้านี้
คาดว่าจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แต่อย่างไรก็ตาม
วันนี้ครับทางโรงพยาบาลนั้นได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองชายภูมิในการสร้างสะพานข้ามเข้ามา
ซึ่งทางพาดผ่านระหว่างจวนผู้ว่าเข้ามาทางประตูด้านหน้าของโรงพยาบาลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วย
ฟังเสียงของรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ
สถานการณ์ในโรงพยาบาลยังควบคุมระดับน้ำได้ครับ
แต่ด้านหน้าเนี่ยท่วมเต็มหมดแล้ว

การส่งต่อผู้ป่วยการรับผู้ป่วยอะไรต่างเราจัดการไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีแผนครับก็เครือข่าย refer เนี่ยก็จะกำถูกกำหนดจุดในระบบเครือข่ายส่งต่อ
แล้วก็ จะขนถ่ายผู้ป่วยนะครับโดยเรือโดยเรือท้องแบนที่รับความร่วมมือจากมูลนิธิ
จากองค์กรการกุศลนะครับแล้วก็เรือท้องแบนเข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับ
ถ้ารถมาได้ก็จะมารออยู่จุดนี้ครับ

คนป่วยในโรงพยาบาลที่เราต้องดูแลตอนนี้มีประมาณ

รวมกับญาติผู้ป่วย ใช่ครับ
ก็สต๊อกอาหารสต๊อกน้ำดื่ม
เตรียมการทุกอย่างเรื่องเสื้อผ้าอะไรเตรียมการหมดแล้วครับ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

แล้วก็อุตุนิยมวิทยาที่อยู่ด้วยกับผมเนี่ยท่านอุตุก็ยืนยันว่าวันที่สี่เป็นต้นไปจะไม่มีฝนแล้วพรุ่งนี้อาจจะมีสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีแค่นั้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดี นะครับ แต่ก็นี่ขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะฮะนี่คือเป็นสัญญาณที่ดีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิบอกนะครับว่าระดับน้ำตอนนี้เริ่มลดลงแล้วแต่บริเวณที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลคุณผู้ชมครับณตรงนี้มีการที่จะสร้างนั่งร้านเพื่อที่จะเป็นสะพานข้าม
ไปสู่จวนผู้ว่าอย่างที่ผมรายงานไปนะครับซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ย ถนนบรรณาการถูกน้ำท่วมยาวตลอดทั้งฝั่งไปจนถึงนู่นครับแยกเจ้าพ่อพญาแลตรงนั้นอนุสอนุสอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลตรงนั้นก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันทำให้หลาย
พื้นที่ในตอนนี้เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิได้รับความลำบากทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับทั้งสองท่านครับ พัฒนะคะ อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไปตอนนี้แม้ว่าจะน่าเป็นห่วงอยู่
แต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลายลงแล้ว

ใช่ ค่ะ น้ำสูงมากน้ำสูงมากนะฮะ